เป็นภาพสดใสสดใสให้กับสายตาของทุกคน
ปลุกด้วยการเสพดอกไม้

ภาพสวยแบบนี้ชอบ ใช่ค่ะช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้
ต้นเหลืองอินเดียนะคะที่โรงพยาบาลสวนสรานรม
จังหวัดสุราธานีเขาบอกว่าออกดอกเหลืองสวยงามแล้ว
นอกจากนี้นะคะทางโรงพยาบาลจะปลูกเพิ่มอีกกว่า หนึ่งร้อย ต้นด้วยค่ะ
บอกว่าการได้ชมดอกไม้สวยแบบนี้
จะเป็นการช่วยบำบัดจิตของผู้ป่วย ทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะคะ อ่าจริงจริง
ดอกสีเหลืองสดบานสะพรั่งเต็มต้นเหลืองอินเดีย

ตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
ถือว่าเป็นการสร้างบรรยากาศสดชื่นสดใสให้กับสถานพยาบาล
ที่ต้องการสร้างสมดุลให้กับชีวิตและสุขภาพจิตต่อชุมชน
กลายเป็นจุดสนใจนะคะของประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่เลย
ก็มีการเริ่มไปถ่ายภาพร่วมกับดอกเหลืองอินเดียที่บานเต็มต้น
แต่ว่ากระจายอยู่เป็นกลุ่ม
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากไปชมความสวยงาม
มีเวลาสามวันจาก เริ่มจากวันแรกที่เขาบาน ครับ

จะช่วยส่งผลดีด้านอารมณ์แล้วก็จิตใจ
สามารถช่วยบำบัดจิตใจกับผู้ป่วยได้อีกทางหนึ่ง

พบว่าผู้ป่วยนี่จะชื่นชอบเมื่อดอกไม้ชนิดนี้นี่
เบ่งบานทำให้ตอนนี้มีโครงการเร่งปลูกเพิ่มเติมอีกกว่าหนึ่งร้อยต้น
จากเดิมนี่มีประมาณมากกว่า ห้าสิบ ต้น
ตอนนี้จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นแล้ว
ก็ช่วยสร้างสุขภาพจิตที่ดี
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวช่วงหนึ่งของปี
ให้กับชาวสุราธานีได้สุขใจกันอีกด้วยค่ะ